เอาล่ะคุณผู้ชมคะจากหนุ่มหล่อมาต่อกันที่สาวสวยกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์รี่บอกเลยว่าเห็นหน้าลูกครึ่งแบบนี้
พอลุกขึ้นมาแต่งหมวยสวยไม่เบานะคะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าสวยออร่าเปล่งประกายมาแต่ไกลเลย
สำหรับอาหมวยคิมของเรานะคะ
และในงานนี้นี่เองสาวคิมก็ได้เผยถึงกระแสละครทองเอก
ว่ากระแสดีเกินคาด ดีจริงคุณ
ใช่ส่วนดราม่าที่ถูกชาวเน็ตโยงว่าก๊อปปี้เนื้อเรื่องมาจากซีรีส์เกาหลีหมอโฮจุน
คิมเขาก็ยืนยันตามผู้เขียนบทและผู้จัด
ที่ออกมาชี้แจงไปก่อนหน้านี้ว่าไม่ได้ก๊อปปี้อย่างแน่นอนนะคะ
ส่วนเรื่องที่ถูกเอาไปเปรียบเทียบกับละครเรื่องบุภเพสันนิวาส
คิมบอกว่าอย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเลยนะคะ
เห็นพี่ชูโพสต์แล้วค่ะ
คือคือคิมว่ามันไม่ได้ก๊อฟนะคะ
อย่างที่พี่ชูเล่าให้ฟังคือพี่ชูเขาไปเจอด้วยตัวเองมา
เป็นเคสที่ใกล้ตัวเขาอะค่ะ
เขาก็เลยเอามาแปลทำเป็นบทแล้วก็เป็นพล็อตขึ้นมาใหม่เลย
ซึ่งไม่ได้ก๊อปอะไรแน่นอนอยู่แล้ว
แค่วัฒนธรรมไทยกับเกาหลีมันก็แตกต่างกันแล้ว
ไม่อยากให้มาเปรียบเทียบหรืออะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันคนละเรื่องมันคนละสไตล์มันคนละนักแสดง
เราดูกันแบบสบายดีกว่าค่ะ
และสำหรับวาเลนไทยที่จะถึงนี้นะคะ
ใครที่รอรุ้นภาพสวีทหวานของหมากและคิมคงต้องอดใจรอไปก่อน
เขาบอกว่ายังไม่มีแพลนว่าจะควงกันไปไหนเลย
และเมื่อสาวคิมถูกแซวว่าจะแต่งตัวสวยในวันวาเลนไทยหรือเปล่า
เพราะอาจจะถูกหนุ่มหมากเซอร์ไพรส์ก็ได้
เจ้าตัวออกอาการเขินแต่จะเขินขนาดไหน

คนก็แซวเรื่องคุกเข่าขอแต่งงาน เผื่อแบบวาเลนไทน์นี้ ต้องแต่งหน้าสวยไว้ตลอดเลย อุ้ยไม่ ไม่ไม่

ยังยังยังยังหรอก

คือเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรยังไง
แล้วก็ยังไม่ได้มีการคุยแบบจริงจังอย่างนั้นซะหน่อย
เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ต้องมีการคุยกันมาก่อนใช่ไหม

เร็วนี้ยังยังค่ะยังแน่นอนค่ะ เร็วนี้ยังแต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่ไม่นอน